เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกจับตามองอีกเรื่องหนึ่ง
กรณีที่กองทัพภาคที่สี่นะครับ
ก็สั่งย้ายแล้วนะครูฝึกที่ให้นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง
รอดอแล้วก็ ฝึกเยอะ
ฝึกเยอะฝึกร้อนฝึกนานน้ำไม่ได้ดื่ม
โอ้โหน้องนี่ถึงขั้นไตวาย กล้ามเนื้อสลาย
คุณผู้ชมครับโอ้โหต้องฝึกขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ครับนักศึกษาวิชาทหารทั้งหมดนะครับ
ยังคงพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับ
เข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนโน่นนะนะ
เนื่องจากมีภาวะกล้ามเนื้อสลายฮะแล้วก็ไตวายเฉียบพลัน
หลังจากเข้าฝึกหนักครับท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัด
ที่ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนนราธิวาส
ซึ่งนอกจากมีอาการไตวายเฉียบพลันแล้วนะครับ
บางคนก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยคราวนี้ก็ต้องแยกไปรักษาดิ
นะไปแยกไปรักษาพอโควิดหายปั๊บก็ออกมา
รักษาอาการ กล้ามเนื้อสลายกับไตวายต่อไป
ภาพรวมตอนนี้ทุกคนอาการดีขึ้นเป็นลำดับครับ
คาดว่าอีกสัก สองสาม วันก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้นะฮะ
ก็ยังมีอีกหกคนนะคุณผู้ชมนะ
ยังมีอีกคนที่ต้องฟอกไตทุกสี่ชั่วโมง

เนื่องจากค่าไตมันยังสูงกว่าปกติ
พลตรีทวีภูลริมสาครรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการ รักษาดินแดน
เข้าเยี่ยมให้กำลังใจนักศึกษาวิชาทหารทั้งหมด

แล้วก็ยืนยันว่าได้สั่งย้ายครูฝึกไปแล้ว
ส่วนค่ารักษานอกจากสิทธิบัตรทอง
และสิทธิที่เป็นลูกข้าราชการแล้ว
ส่วนต่างส่วนต่างของค่าใช้จ่ายทั้งหมด
หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑนทหารบกที่ สี่สิบ
จะรับผิดชอบเองผมได้ฟังเสียงท่านแล้ว
ท่านเป็นลูกผู้ชายและชายชาติทหารมากมาก
ท่านออกขอโทษเลยนะ ท่านบอกขอโทษเลยนี่ฮะท่านนี้ครับท่านนี้ฮะ ค่ะ
ขณะนี้ครับผู้ปกครองรายหนึ่งเล่าบอกว่า
ลูกชายเป็นหนึ่งในหกคนที่อาการหนักสุด
ซึ่งหมอยังไม่รู้ว่าลูกชายจะต้องรักษาตัวอีกนานแค่ไหน

รับผิดชอบช่วยเหลือเรื่องของการสูญเสียรายได้ด้วย

ป๋ามะเนี่ยนะมาเฝ้าลูก
คุณผู้ชมครับเรื่องของกล้ามเนื้อสลายเนี่ย
คือมันเกิดจากการที่ออกกำลังกายหนักมากเกินไป
หรือนานเกินไปนะครับ
แล้วในที่ที่มีอุณหภูมิร้อนจัดไม่ได้ดื่มน้ำ
อันนี้มาจากนายแพทย์คณัฐ ครุฑกูลนะครับ
นายกสมาคมโภชนาการเพื่อกีฬาและสุขภาพท่านบอกเอาไว้

หนักถึงขนาดที่กล้ามเนื้อมันจะปวดบวม
กล้ามเนื้อจะปวดบวมแล้วฉี่ออกมามีสีอะไรรู้ไหม
ฉี่โค้กความที่ไตมันไตมันไม่ได้รับน้ำอะ

อันนี้เป็นสีโค้กคือสีออกแบบจะน้ำตาลอยู่แล้วอะ ใช่เออ

นี่แหละครับเขาบอกว่าไม่ควรหักโหม